วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายได้เปิดให้นักเรียนนักศึกษาร่วมกับประชาชนสร้างฝายกั้นน้ำนะคะ
โดยหวังที่จะให้เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
ที่บริเวณลำห้วยบ้านห้วยขมนอกหมู่ที่สิบตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย
กลุ่มนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ปี หนึ่ง และปี สอง พร้อมนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา และประถมศึกษาประมาณ ห้าร้อย คน
ร่วมกับชาวบ้านสร้างฝายกั้นน้ำภายในลำห้วยตามโครงการพี่นำน้องรักน้ำ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาขยายผล
ดำเนินการสร้างฝ่ายจำนวน สิบสอง ฝ่าย
ซึ่งร่วมกับชาวบ้านนำเศษวัชพืชและไม้จากธรรมชาติที่เหลือใช้จากการเกษตร
มาใช้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างฝ่ายขนาดเล็ก
นอกจากนี้ยังร่วมกันปลูกป่าบริเวณพื้นที่ธรรมชาติรอบฝายเป็นกล้วยป่าจำนวน สามร้อย ต้น
พร้อมทำป้ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำนวนร้อยแผ่นและทำสื่อเพื่อเผยแพร่ให้องค์ความรู้
เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำและการอนุรักษ์ป่า
นายสุรสิทธิ์ ปุสุรินคำ หัวหน้าแผนกเทคโนโลยีศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย
กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้ทำให้เยาวชนมีความสามัคคีและสามารถชักจูงรุ่นน้องร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ
เหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นการปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนเพื่อให้ได้ความรู้ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ